ใครที่จะไปขึ้นรถตู้โดยสารสาธารณะ
ที่วิ่งให้บริการเส้นทางต่างจังหวัด
จะต้องไปขึ้นที่ สาม สถานีหลักแห่งใหม่
แทนที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล
ที่ต้องการจะจัดระเบียบการให้บริการของรถสาธารณะ
แต่ว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับ
เพราะมองว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ

คือแทนที่แบบเราจะแบบเซฟทั้งเวลาค่าใช้จ่าย
แต่ว่าเราต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม

แทนที่ว่าปกติเราขึ้นอนุสวรีเราสะดวกใช่ไหมคะ

แต่นี่เราต้องเพิ่มเพิ่มเวลาในการเดินทางเข้าไปอีก

เหนื่อยค่ะขอบอกเลยว่าเหนื่อย
มากเลยเพราะว่าแท็กซี่ส่งปากทางแล้วถามมาเรื่อยเลยตลอดทางเลย
เขาก็ปัดมาเรื่อยเลยเนี่ยยังหาจุดไม่เจอเลย
ค่ะ เพิ่มค่ะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไหมพี่ ยังไงบ้างเริ่มบ่นให้หนูฟังหน่อย โอ้ก็ประมาณว่าทั้งมอไซค์ ทั้งแท็กซี่ สองสามเที่ยวสองสามต่อค่ะประมาณเนี้ยค่ะ

สะท้อนจากประชาชนผู้ใช้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะ
ที่ต้องเดินทางมาขึ้นรถที่สถานีขนส่งหมอชิด
ที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดเป็นวันแรก
แทนที่จะได้ขึ้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเหมือนเช่นเคย
หลายคนยังสับสนเรื่องจุดจอดรถ
และมองว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชน

รถตู้โดยสารสาธารณะที่วิ่งให้บริการเส้นทางต่างจังหวัด
จะต้องย้ายไปจอดที่สถานีขนส่งสายใต้และเอกมัย
ซึ่งเป็นไปตามการจัดระเบียบของรัฐบาล
ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารสาธารณะวินเอสทีอยุธยา
และวินแก่งคอยเห็นตรงกันว่า
การจัดระเบียบจุดจอดใหม่แบบนี้
จะทำให้ผู้โดยสารหันไปใช้รถสาธารณะรูปแบบอื่นแทน
อาจทำให้ผู้ประกอบการขาดทุนหรือปิดกิจการได้
วันนี้คันเมื่อกี้ไป สองคน คันแรกได้ห้าคน

เที่ยวแรกมาเต็มหักแล้วเหลือวันละห้าร้อย

ขาดทุนแล้วส่งรถเดือนสองหมื่นกว่า

เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งการประชาสัมพันธ์จุดจอดรถให้มากขึ้น
รวมถึงให้ข้อมูลการให้บริการรถชัตเทิลบัสฟรี
โดยได้เตรียมบริการไว้ แปดถึงสิบสอง คันต่อสถานีขนส่ง
การจัดรถชัตเตอร์บัสหรือว่ารถหมุนเวียน
ที่จะมารับส่งประชาชน
เมื่อกี้ก็ไปดูมาแล้วก็ ดี
คือทุกสิบนาทีก็มีรถออกหนึ่งคัน
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าในชั่วโมงเร่งด่วน
อาจจะกระชั้นมากกว่านี้
คือคนเต็มก็สามารถจะออกได้โดยไม่ต้องรอ

ให้บริการฟรีรับส่งจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

และจะให้บริการถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที

การเดินทางของรถ shuttle bus ฟรีจากสถา
นีขนส่งหมอชิดไปยังอนุสาวรีชัยสมรภูมิกันค่ะ
การเดินทางจากสถานีขนส่งหมอชิด
รถชัตเทิลบัสจะใช้ทางด่วนจากด่านกำแพงเพชร
และไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ

รถสามารถเลี้ยวขวามุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้เลย
ซึ่งเส้นทางนี้เปิดให้ใช้ได้เฉพาะการบริการนี้เท่านั้น
จากสถานีขนส่งหมอชิดมายังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ
รถ shuttle bus ใช้ระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีด้วยกันค่ะ
สำหรับชัตเทิลบัสไปยังสถานีขนส่งสายใต้
ใช้ทางด่วนรวมเวลาเดินทาง สามสิบ นาที
รองรับรถตู้ได้ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด คัน
รถตู้ส่วนใหญ่จะเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรี
ประจวบคิริขัน ชุมพร และจังหวัดสตูล
ส่วนชัตเทิลบัสไปยังสถานีขนส่งเอกมัย
ใช้เวลาเดินทาง สามสิบถึงสี่สิบ นาที
รองรับรถได้ ห้าร้อยสี่สิบสอง คัน
รถตู้ที่จอดให้บริการสถานีแห่งนี้
จะเดินทางไปยังจังหวัดภาคตะวันออก
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน